เพราะว่าเรามีตัวเล็กแดดจากหนูเล็กก่อนบาย

หนูเล็กก่อนบ่ายมีตัวเลขเด็ดมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
นักแสดงอารมณ์ดีคนนี้เดินทางไปนู่นเลย

ว่าที่เดินทางไปเนี่ยล่าสุดนะ
นอกจากจะไปขอพรแล้วก็ตั้งใจจะเดินทางไปแก้บนด้วยค่ะ
ขอให้ธุรกิจยอดปังขึ้นค่ะ
ซึ่งนี่ก็ผ่านมาไม่ถึงสองเดือนพี่แจ๊คพลอย
เป็นไปตามคาดเป็นไปตามที่ขอเอาไว้เรียบร้อยเลยค่ะ
ก็เลยรีบเดินทางไปแก้บนทันทีเลย
แล้วก็ตามที่บอกคุณผู้ชมว่าฟังข่าวนี้ดีฟังให้จบ
เพราะว่ามีตัวเลขมาฝากด้วยค่ะ
การเดินทางไปที่วัดเจดีในครั้งนี้นะคะ
ที่หนูเล็กบอกว่าทำการแก้บนด้วยการจุดประทัดหนึ่งแสนนัด
ให้ไอ้ไข่ฟังกันให้หูเทือนไปเลยค่ะ
แล้วก็แน่นอนค่ะพอจุดประทัดแล้วก็ต้องอยากรู้ใช่ไหม
ปลายประทัดมันมีตัวเลขอะไรบ้าง
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่หนูเล็กแกหยิบจากกระเป๋า
มาโชว์ให้แฟนรายการบันเทิงไทยรัฐดูกันไปชัดแบบนี้เลยค่ะ
เก้าห้าสี่คือเลขสวยมาก

ใช่รวยอู้ฟู้ดูสิเสี่ยงโชคกัน
แต่ว่าคนละนิดละหน่อยนะไม่ต้องเสียงลบเยอะ

เพราะพี่จะไหว้ทุกเดือนแล้วเขาแล้วก็จะมีทูบใช่ไหมเดือนที่
เดือนที่แล้วหวยออกสี่หนึ่งหนึ่งใช่ป่ะ

สามหนึ่งหนึ่ง โอ้โหแม่บ้านคือร้องโอ๊ยเลยอะ

บางงวดก็มีสามตัวแต่เราไม่ได้ซื้อเป็นคนไม่ได้เล่นหวย
เพราะว่าดวงเราไม่ใช่ทางนี้ดวงเราต้องทำแล้วก็เหนื่อย ฟังกันชัดไหมคะ ถ้าฟังไม่ชัดเร่งให้ฟังอีกที
ด สอง เก้า ห้า สี่ เออ พี่หนูเล็กแกบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยแม่บ้านก็กรี๊ดลั่นบ้านมาแล้ว
งวดนี้ก็อาจจะได้กรี๊ดกันอีกสักรอบก็ได้นะคุณผู้ชมนะ
โชคดีทุกเดือนแบบนี้ต่อไป
อาจจะต้องให้ขึ้นแท่นเจ้าแม่ใบ้เลขมงคล
กับบันเทิงไทยรัฐอีกสักคนแล้วนะคะ
วดหน้าพี่จ๋าอย่าลืมกระซิบมาบอกบันเทิงไทยรัฐด้วย
เพราะว่าแฟนแล้วก็เราเนี่ยรออยู่
นอกจากนี้ค่ะนอกจากไปไหว้ไอ้ไข่ใช่ไหม
ก็ไปไหว้ขอพรท่านท้าเวสวรรณด้วยค่ะ
ขอให้ธุรกิจกิจการต่างที่ทำรุ่งเรืองปัง
แล้วก็ขอให้เจอเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็คนรอบข้างกรยานมิตรที่ดี
ใครที่ไม่ดีให้ออกไปจากชีวิต
แล้วไม่น่าเชื่อพี่หนูเล็กบอกว่าพอกลับมาเจอเลย

แอดมินเพจที่ดูแลสินค้าของเธอนี่นะ

ตอนนี้ก็ได้จัดการเอาออกไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าใครที่ไม่ดีให้ออกไปจากชีวิต
นี่นะถ้ากล้องซูมมาปุ๊บเหลือเชอรี่คนเดียวนี่ฮาเลยนะ
นี่ยังเป็นสิ่งดีๆอยู่ ก็เลยไม่ไปไหน ใช่ อยู่กันครบ สาม คนนี่แหละค่ะ เพราะว่าต้องฟังพร้อมกันค่ะ จากพี่หนูเล็กใช่ไหมคะ ที่ไอ้ไข่วัดจังหวัดนครศรี
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบัน
ไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
ดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะ

และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ